คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่เป็นพาดหัวอยู่นะฮะ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติไปล่องแก่งในพื้นที่จังหวัดพังงา
แล้วปรากฏว่าโอ้โหกลายเป็นร่องแก่งมรณะนะครับ
เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวแล้วก็มันซัด
กระทั่งเรือยางไปติดต่อหม้อสะพาน
และทำนักท่องเที่ยวหลุดไปหนึ่งคนหลุดแล้วก็ไหลไปตามน้ำ
เมื่อคืนมีปฏิบัติการในการค้นหาร่างนักท่องเที่ยวรายนี้
สุดท้ายเมื่อเช้าเจอร่างแล้วนะครับ
แต่ให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่นี่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้
เป็นนาทีระทึกที่ตัวเรือยางไปติดตรงต่อหม้อสะพานนะฮะ

คุณผู้ชมเห็นคนบนเรือที่ติดอยู่ตรงต่อหม้อสะพานไหมฮะ
ก็จะมีคนที่เป็นคนพายเรือยางลำนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลนะการล่องแก่งเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอีกสี่คน

พยายามที่จะพานักท่องเที่ยวเนี่ย

หลุดก็คือหลุดแล้ว

นี่แหละครับเป็นนาทีที่ชาวบ้านนะฮะ
แล้วก็บริษัทนำเที่ยวพยายามช่วยเหลือ
นายบาซาสอายุสี่สิบสองปีนักท่องเที่ยวชาวอีราน
ซึ่งเรือยางลอยเข้าไปติดต่อหม้อสะพานข้ามคลอง
แต่อย่างที่บอกไปกระแสน้ำมันพัดเชี่ยว
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่หรือว่าคนพายเรือยาง
ไม่สามารถช่วยนักท่องเที่ยวขึ้นฝั่งได้ทั้งหมดนะครับ
ทีนี้ฮะนายชนินันพิริยพัฒนพันธ์อายุ สามสิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นคนพายเรือลำนี้
บอกว่าผมเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกคน
ลงเรือทำงานปกติ ตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวในเรือจำนวนห้าคน
ผู้สูญหายนั่งอยู่ช่วงด้านหลังของเรือฝั่งขวานะฮะ

จุดปล่อยร่องแก่งก็คือคลองสองแพรกที่ตำบลนบปริง

ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในการล่องแก่งนะครับ
เส้นทางในการล่องแก่งประมาณสักสี่กิโล
คุณตอนแรกนะน้ำมันยังเป็นน้ำปกติอยู่
น้ำใสแล้วก็ไม่ได้เชี่ยวแบบนี้
ไม่ได้เป็นส้มแบบนี้ด้วย ใช่ฮะแต่พอมาถึงจุดตรงนี้ฮะ
สะพานบ้านต้อ ตรงสะพานข้ามคลองสองแพรกเนี่ย
เขาก็เห็นแล้วนะเห็นว่าอยู่น้ำมันเหมือนหนุนขึ้นมา
แล้วมันก็เชี่ยวแล้วมันก็แรงนะฮะ
เขาก็เลยแบบว่าจะเอาเรือเข้าฝั่งให้ได้
พยายามเอาเรือเข้าฝั่งแต่เรือมันถูกพัดไป
ถูกพัดไปตามกระแสน้ำจนกระทั่งไปติดต่อหม้อตรงนี้
และตอนนั้นเขาก็พยายามที่จะช่วยชีวิตของนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือทั้งหมดนะฮะ
แต่ปรากฏว่า ตอนที่ช่วยขึ้นมาเนี่ย โอ้ตอนที่ฝ่ากระแสน้ำมานะเขาไม่รู้ว่าช่วยมาได้ไม่ครบ

ฟังเสียงคนพายเรือคนนี้เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟังหน่อยนะฮะ

แกว่ามุดมาเลย ก็คือกระโดดลงมา ไอ้

ครับเหลืออยู่หนึ่งคน
ยังก็ไม่ได้สังเกตว่าใครกี่คนลอยมา
แล้วผมก็มาติดอยู่ข้างล่างก็ บอกเพื่อนว่าเพื่อนที่ว่า
ให้วิ่งไปไปดักข้างล่างเลย ให้ให้ช่วยแขกก่อนไอ้อื่นค่อยว่ากัน ครับ ก็ช่วยมาปุ๊บขึ้นมาทุกคน แต่ผมก็ถามว่าอีกคนนึงอยู่ไหน เพื่อนบอกว่า ไม่เห็น เออเนี่ยนะ
เขาบอกว่าพยายามทำทุกวิถีทางนะไอ้เรือไม่ห่วงเลย
ห่วงแต่ตัวนักท่องเที่ยวที่มากันสี่คนบนเรือของเขานะฮะ
เหมือนแบบมันขัดกันเลยตรงนั้นนะคุณ
แล้วแรงน้ำตรงนั้นมันเหมือนดูดคนให้ติดอยู่กับต่อหม้อ

ตอนที่เขาพยายามให้นักท่องเที่ยวมีสติ
แล้วก็เดินฝ่าสายน้ำมาขึ้นฝั่งให้ได้เนี่ย

เออเอาตัวหลุดออกมาจากเรือให้ได้
แล้วก็เดี๋ยวลอยไปตามน้ำก่อนเดี๋ยวพวกผมพาขึ้นฝั่งให้ได้
และสุดท้ายนะนักท่องเที่ยวเกือบทุกคน
ก็หลุดลอยไปกับน้ำแล้วไปขึ้นฝั่งได้
แต่หันมามองอีกทีอ้าวหายไปหนึ่ง
สุดท้ายทำให้เกิดปฏิบัติการนะครับ
ในการที่เจ้าหน้าที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ที่หลุดจากเรือยางแล้วก็หายไปกับกระแสน้ำนะครับ
ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าช่วยเหลือในขณะนั้น
ก็มีคุณป้าท่านหนึ่งก็คือนางสาวรัตนพรผสมทรัพย์

บอกว่าตอนนั้นกระแสน้ำมันไหลเชี่ยว
ก่อนจะถึงสะพานข้ามคลองสองแพรกตรงนี้นะครับ
แล้วก็เห็นเลยว่าเรือยางมันกำลังพุ่งเข้าชนกับก้อนหินขนาดใหญ่
ตอนแรกไปติดอยู่ตรงก้อนหินก่อน
และจากนั้นนะฮะหลุดจากก้อนหินได้ก็เสียหลักฮะ
ไปกระแทกกับต่อหม้อสะพานข้ามคลอง
เรือมันไปขัดมันไปติดอยู่กับต่อหม้อ
และนักท่องเที่ยวและพนักงานพยายามที่จะขึ้นฝั่งให้ได้อย่างปลอดภัย
เหลือแต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวอีราน
ก็คือนายบาซาสซึ่งตอนนั้นตัวเขาติดอยู่กับตัวล็อกขาเรือ
ตรงเรือนั่นฮะขาติดแล้วออกไปไหนไม่ได้เลย
ชาวบ้านกับพนักงานพยายามช่วยกันดึงเรือ
และตัวนายบาซาสเนี่ยแต่กระแสน้ำมันแรงฮะ
ท้ายที่สุดขาของนายบาซาซึ่งหลุดออกจากเรือแล้ว

ตัวเขาไปด้วยเลยหายไปกับสายน้ำเลย
อันนี้เป็นเพื่อนนักท่องเที่ยวที่รอดชีวิตมาได้สามคนนะคุณนะ
รอดชีวิตมาได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยความเสียอกเสียใจนะฮะ
เจ้าหน้าที่ของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเนี่ย
นำชุดประดาน้ำค้นหาใต้น้ำ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้วรรณอุทยานน้ำตกโตนปริวัติ
ฝ่ายปกครองรวมทั้งผู้ประกอบการพนักงานพายเรือกว่า หนึ่งร้อย คน
กระจายกำลังในการค้นหาเมื่อวานตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุ
คือช่วงประมาณเย็น จนกระทั่งถึงช่วงค่ำ
หากันทั่วคลองเลยทั้งคลองหราแล้วก็คลองสองแพรกพื้นที่เกิดเหตุ
แต่ไร้วี่แววนะครับหลังการค้นหาที่ไร้ผล
ว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์เวทยาวงศ์ในอำเภอเมืองพังงา
ก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่แล้วก็ยุติการค้นหาชั่วคราว
เพราะว่าเป็นช่วงค่ำคืนเมื่อคืนนี้และน้ำมันก็แรงขึ้นเรื่อย
คุณดูน้ำสิสีมันแดงเลยนะแสดงว่าเป็นน้ำป่าเหมือนกันนะฮะ

ทีนี้ก็เริ่มต้นค้นหากันต่อในช่วงเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้านี้นะฮะ
ล่าสุดหลังการค้นหาในช่วงเช้าคือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า
เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่าพบร่างของนักท่องเที่ยวชายชาวอิราณ
ก็คือนายบาซาสถูกน้ำซัดห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองกิโลเมตร
ไปติดอยู่ที่ริมตลิ่งในพงหญ้า
ขณะนี้นะรอทางญาติยืนยันตัวบุคคลก่อนส่งชนะสูตรต่อไปนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานนะครับว่าทางกำนันตำบลสองแพรก
ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดลงเรือร่องแก่งเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ได้เฝ้าดูระดับน้ำคือตรวจสอบระดับน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
คือตอนแรกไม่พบว่ามีความผิดปกตินะ
ตอนนั้นไม่ได้มีคำสั่งห้ามปล่อยเรือหรือว่าล่องเรือแต่อย่างใดนะครับ
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เรือยางถูกปล่อยไปแล้ว
ร่องแก่งออกไปแล้ว มาถึงกลางทาง
มันเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากฉับพลันฮะ
กระแสน้ำจึงไหลเชี่ยวจนเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
ล่าสุดตอนนี้ได้มีการประกาศห้ามบริษัททัวร์ทุกแห่ง
นำนักท่องเที่ยวล่องแก่งบริเวณจุดนี้แล้วนะฮะ

เพราะว่าน้ำปกติก็เป็นน้ำใสนะ
ใช่ค่ะเออเป็นลักษณะทางน้ำคลองน้ำใสเลย
เมื่อกี้ขอดูอีกทีนะฮะที่ไปตรวจสอบสภาพน้ำกันนะฮะ
น้ำยังใสอยู่แต่ปรากฏว่ามาถึงกลางทางเนี่ย
ปรากฏว่าน้ำขุ่นขนาดนี้เลยนะฮะ
ถือว่าเป็นคลองสำหรับร่องแก่งชื่อดังของที่พังงาเลย

เขามาเที่ยวกันที่ภูเก็ตที่หาดป่าตองเขา
ไม่คิดนะว่ามาแล้วก็จะกลับไม่ครบ

พนักงานพายเรือยางเนี่ยเขาก็บอกนะตามธรรมชาติที่เขาเห็นเนี่ย
ไม่เคยเห็นว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้เลย

แต่ปรากฏอยู่น้ำมันก็ขุ่นน้ำมันก็หนุนดันขึ้นมาแบบนี้
เนี่ยขณะเขาบอกว่าเห็นสิ่งผิดปกติเห็นน้ำเป็นสีแบบนี้
พยายามเอาเข้าฝั่งแต่ยังไม่ทันเลยนะคะ